กับลุคใหม่ที่ไม่มีใครเคยเห็นเขาบอกว่าเห็นแล้วแบบ
เซ็กซี่ขยี้ใจอยู่เหมือนกันนะจ๊ะนี่แหละหนาวไหมอะช่วงเนี้ย
ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะเห็นกันมาแบบนี้
ต้องบอกเลยว่าหลายคนบอกแอบกลืนน้ำลายเนี่ย

กลับมาอีกครั้งก็รับละครยาวอีกครั้งหนึ่งเลยกับบทชาวดอย

เสื้อผ้าคอสตูมก็แปลกตานิดหน่อยนะคะ

ใส่ชุดแบบนี้เนี่ยแล้วยิ่งมาเดินในเมืองมีวิวอยู่เหมือนกันค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากจะอัปเดตไปพร้อมเรื่องงานก็คือเรื่องหัวใจค่ะ
น้องมาชบอกว่าตอนนี้กลับมาโสดอีกครั้งหลังจากที่รักเลิกกับสาวนอกวงการกันไปสองรอบ
งานนี้ดวงจะเป็นคนอาพับรักหรือเปล่าเราไปฟังกันหน่อยจ้า
เรื่องนี้แบบตั้งใจ ทำหุ่นมากเพราะว่าเขาอยากได้แบบ
ให้มันแบบพลิกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แซวกันนะ

มาคือเราจะเจอกันเป็นช่วงๆแล้วตอนนี้ก็โสดอีกแล้ว เอ้า เพราะว่าเอาเท่าที่ตอบได้เนาะเพราะว่าอะไรคะทำไมโสด
เท่าที่ตอบได้ก็คือโสด
ผมว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยตาม มันมีเหตุผลของวัยของมันอะไรอันนี้
ก็ก็เออก็นั่นแหละครับ
เนี่ยพี่แจ๊คก็ไม่น่าไปชี้นำน้องบอกว่าเอาเท่าที่ตอบได้
ถ้าไม่พูดคำนี้นะมาชอาจจะไหลมากกว่านี้ก็ได้
ใช่เนอะเราก็อยากรู้ว่า ถามไปเรื่อยเดี๋ยวน้องก็เล่า
นะเดี๋ยวรอให้พี่แจ๊คไปถามใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ